หาตัวแทนหนึ่งเดียวของไทยจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม ทีมที่สมัคร
เพื่อไปแข่งขันกับอีกเก้าทีมชั้นนำจากต่างประเทศค่ะ
ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ คิดเป็นเงินไทย สามล้านสามแสนบาทค่ะ